ทีนี้มาดูอีกเรื่องราวลี้ลับที่จะมาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมฟังนี่นะคะ
ตอนนี้ถือว่ากำลังเป็นกระแสฮือฮาสำหรับชาวบ้านที่ตำบลบางพลับที่จังหวัดอ่างทอง
เพราะว่ามีโบสถ์ร้างของวัดหนองเต่าเนี่ยเขาว่ากันว่ามันมีอาถรรพ์
จะมีคนเห็นหญิงสวมชุดโบราณมาร่ายรำอยู่ที่โบสถ์เนี่ยโบสถ์ร้างแห่งนี้แหละค่ะ
นี่เป็นสภาพรอบของโบสถ์ร้างของวัดหนองเต่านะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ร้างนี้ก็ก่อด้วยอิดกว้างประมาณหกเมตรยาวประมาณสิบสองเมตร
สภาพหลังคาเนี่ยซุดโทรมนะคะมีต้นโพขนาดใหญ่
ขึ้นมาแทนหลังคากลายเป็นร่มเงาของโบสถ์คอยพยุงโบสถ์ร้างหลังนี้
ไม่ให้พังทลายตามการเวลาค่ะ ส่วนบริเวณด้านหน้า
ตรงทางเข้าเนี่ยมีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่
และด้านข้างก็มีพระพุทธรูปปูนปั้นเก่าแก่ประดิษฐานอยู่เนี่ยนะคะ
อายุของโบสถ์นี้คร่าวๆตีแล้วก็น่าจะประมาณร้อยปีได้ละค่ะ
แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ความเก่าความโบราณอย่างเดียวเท่านั้น
เขาว่ากันว่าตอนนี้ที่ฮือฮากันเพราะว่ามีเรื่องของความอาถรรพ์เกิดขึ้นค่ะ
เอาไปฟังเสียงของชาวบ้านนะคุณลุงบุญชูแป้งนวลหรือลุงบุญชู
ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเล่าบอกว่า พ่อแม่ของลุง เนี่ยไปเช่า ที่ของวัด หนองเต่า เพื่อปลูกบ้านและทำ สวนผลไม้ค่ะ เนี่ยที่เห็นนางรำอยู่เนี่ย ที่เห็นนางรำ ประมาณห้าหกคนอยู่ ตรงเนี้ย
ที่ผ่านมาคุณลุงก็เคยพบเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับก็คืออยู่บ้านแล้วมักจะได้ยินเสียงดนตรีปี่พาทย์บรรเลงยามค่ำคืนเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว
พ่อกับแม่ก็สั่งว่าถ้าได้ยินเนี่ยอย่าหันไป มองที่โบสถ์เป็นอันขาดแต่ตัวของ ลุงเขาบอกว่าเขาไม่ เชื่อ โบสถ์นี้ความ กว้างก็ ประมาณหกเมตรยาวประมาณสิบเมตร
มีเสียงดนตรีปี่พาทย์ดังขึ้น ก็เลยหันไป มอง ปรากฏว่าคุณลุงเห็นหญิงสาวค่ะที่อยู่ได้ประมาณ เป็นร้อยๆปีนี
แต่งกายด้วยชุดไทยประมาณ ห้าถึงหก คนมาร่ายรำแล้วที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ
หญิงสาวที่สวมชุดไทยเหล่านั้นหลังจากไร่รำเสร็จก็เดินแล้วก็หายเข้าไปในโบสถ์ร้าง
หลังจากนั้นค่ะคุณลุงบอกว่ายังพบเห็นเหตุการณ์แบบนี้เรื่อยมานะคะ
ชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงเล่าลือกันเขาก็เล่าต่อต่อกันแล้วก็รับรู้
ถึงตำนานความอาถรรพ์ของโบสถ์ร้างนี้เป็นอย่างดีค่ะ ฟังเสียงของลุงบุญชูหน่อยค่ะ
ได้ยินเสียงละนาดอีกเลยก็หันมามองดู
หันมามองดูก็เห็นนางลำอยู่ นางลำยืนลำอยู่ ยืนฟ้อนลำอยู่ข้างๆโบสถ์
นางลำประมาณห้านางหกนางเนี่ยแหละสวยงามที่เห็นนางรำ
ประมาณห้าหกคนอยู่ตรงนี้ พอสักพักมันก็หายเข้าไป ในโบสถ์
เรื่องนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ